หลายคนเนี่ยเห็นภาพในโซเชียลแล้วก็เลยเอ๊ะ

หนึ่งในนั้นมีคุณอ้ำพัชราภาด้วย

เขาบอกว่าไม่รู้ว่าถ่ายโปรโมทเกิลกรุ๊ปที่ไหนนะคะ

นี่เป็นการถ่ายภาพท่ามกลางนักแสดงสาววัยใส
ทั้งเต้ยจรินพรงี้ยิปโซงี้ต้าเหนิงเนี่ย

เขาบอกว่าแต่ดูแล้วยังไงยังไง

อ้ำเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ

เต้ยจรินพรและยิปโซอายุ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด

แต่เห็นแบบนี้นะคะหลายคนบอกเป็นไงมาไง

ทำไมได้โคจรมาปะกันได้

เห็นแล้วแบบนี้เขาบอกว่าแยกไม่ออกว่าใครโตที่สุด
แยกไม่ออกว่าใครเป็นรุ่นพี่เพราะว่าดูแล้วเท่ากัน
ยังสวยปิ๊งเขาดูแลตัวเองอาหารการกินออกกำลังกาย